ตำรวจทางหลวงที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะ
ได้รับแจ้งจากสายข่าวบอกว่าจะมีรถกระบะตอนเดียวสีเทา
ขนยาเสพติดผ่านจุดนี้ตั้งด่านรอเลยนะคะ
แล้วก็มาจริงแต่พอมาแล้ว
เจ้าหน้าที่พยายามตรวจค้นหาอย่างไรก็ไม่เจอ
แต่การข่าวบอกมาแบบนี้ทำอย่างไร
รื้อทั้งคันเลยนะคะนี่เป็นรถต้องสงสัยก่อนนะคะ
ดูจากภายนอกมันก็ไม่มีอะไรนะ
หายังไงก็หาไม่เจอดูในรถก็แล้วดูรอบล้อก็แล้วดูไฟก็แล้ว
รื้อมาเลยละกันคุณตำรวจบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณตำรวจก็ช่วยกันเอาอุปกรณ์
ซึ่งคนขับรถคันนี้เข้ามากันสองคันด้วยกันนะคะ
คนด้วยกันนะคะชื่อว่านายกรวิทย์หอมแก้วอายุยี่สิบสี่ปี
และนายนรพลหอมแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี
พอถึงด่านตำรวจก็นี่แหละค่ะตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
หลังจากนั้นก็ลื้อมันทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาได้สอบถามคือตอนแรกพูดคุยกันก่อน
พี่น้องอาการพิรุษพูดโยนกันไปโยนกันมา
แต่ว่าสุดท้ายค่ะจนมุมรับสารภาพกำลังจะไปส่งกระท่อมให้กับลูกค้า
ที่พังงาซุกซ่อนไว้ตรงไหนไว้ตรงที่ตำรวจเขาแกะออกมานี่แหละนะคะ
คล้ายจิ๊กซอเลยค่อยแกะออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยนะคะ
อยู่แถบแถบกระบะหลังทั้งหมด
นอกจากนี้เขาก็เตรียมอาหารมาด้วยเตรียมเครื่องดื่มชูกำลังมาด้วยนะคะ
วิธีการของตำรวจขันน็อตยึดทั้งหมด
โดยรวมแล้วทั้งคันห้าสิบตัว
ลื้อหมดเลยใช้เวลากว่าชั่วโมง
หาให้เจอเอาให้เจอนี่นะคะตรวจสอบแล้ว
รอบกระบะมีการตัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็ก
มีตั้งเจ็ดจุดเจ็ดรูแบบนี้นะคะแล้วพอค้นดูข้างใน
จ้าเอ๋จ้ะพืชกระท่อมสด นี่ไงเป็นถุงดำแบบนี้ใช่ไหมคะ
มัดใส่ถุงหกสิบสี่ถุงถุงละหนึ่งกิโลกรัม เยอะนะคะ โอ้ค่ะ
อกจากนี้ซุกซ่อนไว้ตู้เชื่อมไฟฟ้าอยู่ในกระบะหลังอีกยี่สิบถุง
อีก ยี่สิบ กิโลกรัมรวมทั้งหมดตำรวจได้ไปเลยจ้ะ แปดสิบสี่ กิโลกรัม
จำนวนต่อหลักฐานค่ะรับสารภาพลักลอบส่งพืชใบกระท่อมลูกค้า
เดือนละ สามถึงสี่ เที่ยวทำบ่อยนะรับซื้อมาจากสวนในจังหวัดชุมพร
แล้วก็เอาไปส่งตามจุดต่างต่างโดยใช้วิธีทำแบบนี้แหละค่ะ
เขาก็บอกเขาต้องตัดช่องเล็กข้างไว้เนี่ยเอารอบคันเลย
แล้วก็บรรทุกอุปกรณ์ก่อสร้างวางไว้ข้างบนอำพรางตบตาเจ้าหน้าที่
ก่อนหน้านี้ที่เขาทำมาที่เขาบอกว่าทำเดือนละสามถึงสี่ครั้ง
ไม่เคยถูกจับได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
แต่ครั้งนี้ไม่รอดตำรวจชุมพรเขาเอาจริงย้ำว่าเป็นตำรวจทางหลวงนะคะ

แถวบ้าน แถวทุ่งคาครับ แถวไหนครับ แถวทุ่งคาแล้วไปส่งไหนอะ เอ่อรับจากนี่กิโลละเท่าไหร่ ไปขาย ไปขายห้าร้อย เดือนกี่วิ่งกี่เที่ยว พังงาครับ สองร้อยครับ ห้าร้อย บอกไม่ได้ครับแล้วแต่เขาสั่งครับ
นี่คือโฉมหน้าสองพี่น้อง จอมดัดแปลงแม็กไกเวอร์
ดัดแปลงรถตัวเองขนกระท่อมเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสองพี่น้องส่งพนักงานสอบสวนสพสวี
เตรียมขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไป
เพราะตั้งแปดสิบสี่กิโลกรัมไม่ได้ทำเพียงแค่สองคนแน่นอน
จะต้องมีตัวการใหญ่อีกนะคะ